เหตุการณ์ที่จะเล่าต่อไปนี้เกิดที่กาลสินนะคะ
เป็นอุทาหรณ์สำหรับน้องสาว

ขับรถเป็นแต่ไม่เคยเลย

ก็เลยจะไปหาช่างที่อูไม่เจอค่ะ
ไม่ใช่ไม่เจอว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะคะ

สุดท้ายน้องก็เลยจะกลับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือสิ่งนี้ค่ะ
นี่ค่ะโอ้ควัน

ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นนี่ยิ่งต้องหมั่นเช็คเรื่องของเครื่องยนต์

กลัวว่าจะเกิดเหตุเพลิงไหม้
โอ้โหนี่ค่ะ

ยกเครื่องทิ้งไปหมดเลยมั้งเนี่ยครับ
ไปจอดอยู่ที่บริเวณหน้าอู่ซ่อมรถแห่งหนึ่ง
แถวถนนห้วยศรีทน ของจังหวัดกาลสินนะคะที่อำเภอสหัสขันธ์ค่ะคุณผู้ชม
เครื่องเนี่ยไฟลุกไหม้แบบนี้แล้วก็มีไฟช็อตด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่น่ารักมากรีบช่วยกัน
ใช้ถังเคมีฉีดสกัดไฟก่อนกลัวว่าจะเกิดเหตุเพลิงไหม้นะคะ
แล้วก็เปิดฝากระโปรงแบบนี้ไปงัดตัดคั่วแบตเตอรี่ออกซะก่อน
ไม่งั้นเสียงแตรน่าจะดังอีกยาวนะคะ
ใช้เวลาไม่นานสามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้
ทีนี้เจ้าของรถเก่งคันนี้ก็คือเป็นนักศึกษาน้องผู้หญิงนะคะ
เล่าบอกว่าขับรถมาจากตัวเมืองจะไปหาเพื่อนที่ห้วยศรีทน
พอถึงบ้านเพื่อนก็รู้สึกว่าในห้องเครื่องมันมีเสียงดังแปลก
ทีนี้ทำไงบอกเพื่อนพาไปอู่หน่อยสิ
ก็พากันไปอู่จะให้ช่างตรวจสอบ
พอไปถึงค่ะขับรถที่ตรงนี้หน้าอู่เลยนะไม่เจอช่าง
ทำไงดีก็เลยคิดว่าน่าจะฝืนขับกลับได้
พอสตาร์ทเครื่องจะขับกลับเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมควันเริ่มมาแล้ว
มีควันไฟพวยพุ่งออกมาจากห้องเครื่องนะคะก็เลยตัดสินใจรีบหนีออกมา

แล้วก็โทรศัพท์ไปหาเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ให้มาช่วยอีกแรงหนึ่งแบบนี้ค่ะ
พอสตาร์ทขึ้นก็เริ่มได้ยินได้ยินเสียงค่ะ
พอได้ยินเสียงก็เลยรู้ว่ารู้สึกมันแบบแปลก
พื่อนมาพอดีเพื่อนเลยว่ามีอู่ตรงนี้ค่ะ
เริ่มขับมาสักพักก็เริ่มมีกลิ่นไหม้
ก็เลยมาจอดตรงอู่แต่ว่าอู่ช่างไม่อยู่ค่ะ
เพิ่งเติมน้ำมันมาสักครู่ก่อนปั๊มขาออกมาเนี่ย

เช็คเหมือนพ่อเช็คอยู่นะคะ
ถึงตัวเองเลยอะ เออต้องอย่าลืมนะพวกน้ำหล่อเย็นอะไรต้อง

น้องบอกว่าไอ้น้ำหล่อเย็นน้ำมันเครื่องปกติพ่อเป็นคนจัด

ให้ เหมือนปุ้ยเลย เหมือนปุ้ยเลย คุณพ่อดูไม่ได้นะคนขับรถเองต้องต้องรู้

เขาก็จะมีบริการตรวจเช็คตามระยะอยู่นะคะ

มาตรวจสอบว่าเกิดจากอะไรกันแน่นะคะ
แม่เสียดายไปถึงอู่แล้วดันไม่เจอช่างนะ